เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเกิดขึ้นที่กุฏิของพระสงฆ์ค่ะ
หลวงตาชราภาพมากแล้วค่ะอายุแปดสิบท่านก็จะอุ่นกับข้าว
แก๊สอุ่นกับข้าวแล้วคือหลวงตาก็อายุเยอะค่ะ
ก็ปวดปัสสาวะไปไม่ทันก็ปัสสาวะราด
ก็จะพยายามยกจีวอนให้ให้พ้น จากความเปียก ครับ
ปรากฏว่าจีวอนเนี่ยไปโดนเตาแก๊สที่อุ่นกับข้าว
ลุกไหม้กลายเป็นต้นเพลิงไหม้กุฏิค่ะคุณผู้ชม
ตายแล้วไม่มีใครมาเลย

หลังนู้นแล้วอะ
หลังไป โอ้ยไฟไหม้ใหญ่เลยอะหลังก็น่าไหม้ใหญ่เลยอะ
ขนาดหลังอีกหลังนึงอะ
มีช่องว่างนะไฟยังลามไปเลย

หลังที่โดนไฟเผาไหม้วอดไปเลย

นะคะเนี่ยค่ะคือแล้วเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงนี้เอง
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเขาต้องรีบเข้าไปนะคะ
อันนี้คือวัดสามร่มนะคะที่อำเภอคลองเขื่อนฉะเชิงเซา
มันไหม้แรงมากตรงจุดนี้
แล้วก็มันเหมือนเป็นลักษณะครึ่งปูนครึ่งไม้สองชั้น

กุฏิเก้าห้องได้รับความเสียหายนะ
ใช้เวลาเกือบ ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีในการควบคุมเพลิงนะคะ โอ๊ยไป ไป
หลวงตาผ่องออกมาทัน
เขายังชั่วออกมาทันค่ะนะคะ
ท่านเป็นพระลูกวัดสามร่มซึ่งเป็นห้องต้นเพลิง
แบบบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดแก๊สจะอุ่นกับข้าวนะคะ
แล้วด้วยความที่ชะลามากก็ปวดปัสสาวะ
แล้วเข้าห้องน้ำไม่ทัน ปัสสาวะมันก็ราด โอ้น่าเห็นใจ ครับ
ทีนี้จะลุกเพื่อให้พ้นจากน้ำปัสสาวะ
คือจีวอนก็คงจะรุ่มร่ามอะนะคะ

เหมือนกับไปโดนไฟจากถังแก๊สปิ๊กนิกเตี้ยด้วยนะคะ
เอื้อมมือจะปิดแต่ไฟก็ลามไหม้มาแล้ว
ท่านตัดสินใจถอดจีวอนเลยค่ะแล้ววิ่งหนีออกมาแต่ตัว
หลังจากนั้นนะคะไฟลามแรงขึ้น
แก๊สระเบิดครับมันก็เลยเป็นกองเพลิงใหญ่นี่แหละค่ะอืม

กำลังอุ่นแล้วแล้วทีนี้ไฟมันแรงหลวงตา
ก็เลยจะปิดใช่ไหมแต่มันปิดไม่ได้ มันเยี่ยวเยี่ยวแตกเลย
อะไรนะครับ เขาเยี่ยวแตกกำลังนั่งทานข้าว

ขึ้นให้ให้พ้นน้ำเยอะนะ อ๋อ

โดนไฟมันห้อยแล้วโดนไฟเรา

สู้ไฟแรงก็รีบถอยออกมากลัวแก๊สระเบิด
แก๊สระเบิดจริงค่ะโชคดีจริง
ไม่มีใครเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้นะคะ
คือพระที่อยู่ห้องข้างเขาบอกเขาได้ยินเสียงระเบิดตูมเหมือนกัน
ก็ออกมาทันนะคะ
ห้องด้วยกันคุณผู้ชมค่ะที่เจอไฟไหม้

แล้วก็หาทางช่วยเหลือวัดนี้ด้วยนะครับ